เอาละค่ะ วันนี้อาจารย์เป็นหนึ่งจะมาบอกว่าสิ่งของมงคลที่ควรมีไว้ในบ้าน
ควรมีอะไรบ้าง และแต่ละชิ้นเสริมมงคลเรื่องไหน ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สินแสเป็นหนึ่งวงภูดรค่ะ
วันนี้นะคะอาจารย์มีเคล็ดลับดีๆค่ะ กับสิ่งของมงคลที่ควรอยู่ติดบ้านนะคะ
แน่นอนชื่อว่าติดบ้านแล้วเมื่ออยู่แล้วมีความมงคลรุ่งเรืองร่ำรวยมีด้วยกัน ห้า สิ่งค่ะ
ชิ้นที่หนึ่งค่ะ สิ่งของที่เป็นรูปเลขแปดนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะ
ทั้งการงานการเงินเอาง่ายคือกินอิ่มไม่มีอดเงินเข้าเต็มบ้านเต็มเมืองนั่นเองนะคะ
ถือว่าดีค่ะ สัญลักษณ์ที่เป็นอักษรหรือตัวเลขแปดแบบนี้ค่ะนะคะ
เขาบอกว่าให้วางไว้ตรงบริเวณที่เปิดประตูมาแล้วเจอสัญลักษณ์ที่เป็นเลขแปดนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการที่จะเสริมความเป็นมงคลทั้งหมดค่ะ ทั้งการงานการเงินเอาง่ายๆ คือกินอิ่มไม่มีอด
เงินเข้าเต็มบ้านเต็มเมืองนั่นเองนะคะ ถือว่าดีค่ะ
ที่สองเลยค่ะชิ้นที่สองนะคะก็จะเป็นรูปเรือค่ะนะคะหรือเป็นสัญลักษณ์เรือ
หรือเป็นเรือแบบนี้นะคะเขาเชื่อกันว่าเรือเนี่ยจะเป็นการขนทรัพย์ค่ะ
การเงินจะไหลเข้าอยู่ตลอดเวลาค่ะ เรือนะคะ หันหน้าเข้าตัวบ้านค่ะนะคะ
มุมใดมุมหนึ่งเนี่ยหันแล้วก็วางไว้ให้เป็นทะแยงหัวเรือเข้ามาทางบ้าน
แล้วถือว่าจะดีค่ะ ชิ้นที่สามนะคะก็จะเป็นศูนย์รวมของหินค่ะ
เราไปหาหินเศษเล็กเศษน้อยหินทุกชนิดค่ะนะคะ ที่พอหาได้มาใส่ไว้ในภาชนะแบบนี้นะคะ
เขาเชื่อว่าเป็นการรวมพลังของหิน จะส่งเสริมส่งผลให้พลังงานที่ดีเกิดขึ้นในบ้านค่ะ
ส่วนในกรณีที่เป็นแบบนี้ค่ะนะครับเป็นหินที่ศูนย์รวมอย่างที่อาจารย์ว่า
ให้วางไว้ที่โต๊ะรับแขกถือว่าจะดีนะคะ ชิ้นที่สี่ค่ะเป็นไข่ทองคำนะคะ
เปรียบเสมือนความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองค่ะนะคะไข่ทองคำค่ะ
วางไว้โต๊ะทานข้าวหรือไว้ในห้องครัวค่ะ เสริมความมีกินไม่มีอดด้านการเงินนะคะ
และอย่างที่ห้าค่ะเป็นแพะนะคะเขาเชื่อกันว่าการนำแพะเนี่ย
มาไว้ในบ้านก็เปรียบเสมือนการจับแพะเนี่ยมาวางไว้กันปัญหาทุกอย่างค่ะ
ให้วางมุมใดมุมหนึ่งของทางเข้าปากทางหน้าบ้านนะคะ บางทีเราอาจจะจัดเป็นแพะนะคะ
จัดไว้ในสวนก็ได้สวนใดมุมใดมุมหนึ่งค่ะ หรือถ้าเกิดใครไม่มีสวนเดินเข้ามาคอนโด
ก็วางไว้มุมใดมุมหนึ่งของปากทางประตูหน้าบ้านงงไหมฮะ
เปิดประตูเข้ามาจัดส่วนใดส่วนหนึ่งวางไว้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้ค่ะ
จะกันสิ่งต่างๆให้ไม่เข้ามาถึงเรา ลองจัดหาห้าสิ่งนี้มาวางดูค่ะ
จะส่งเสริมส่งผลที่ดีทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภนะคะ
อาจารย์เชื่อว่า ห้า สิ่งนี้หาไม่ยากค่ะ ในท้องตลาดมีแน่นอนนะคะ
และเมื่อนำเข้ามาแล้วก็ให้คิดถึงสิ่งดีๆนะคะ อาจารย์เชื่อว่าการที่เรานำมาอธิษฐาน
หรือพูดถึงสิ่งดีๆเช่นเรารวบมาทั้งหมดหรือเราถือแต่ละสิ่งมาให้เราตั้งจิตอธิษฐานค่ะ
ขอให้เข้ามาในบ้านแล้วขอให้สร้างความเป็นมงคลเกิดขึ้น
ณบัดนี้หรือณเวลานี้เถินอธิษฐานแค่นี้ค่ะทุกอย่างก็จะเป็นมงคลค่ะ
และสรุปง่ายๆนะคะห้าสิ่งที่ควรจะมีในบ้านเสริมความเป็นมงคลค่ะ
มีเลขแปดนะคะมีเรือค่ะนะคะมีรวมของพลังหินค่ะ
มีไข่ทองคำนะคะและมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปแพะค่ะ
นำห้าสิ่งนี้มาไว้ในบ้านก็จะเสริมความเป็นมงคลค่ะ
ศาสตร์ของอาจารย์มีพุทธคุณเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือมานะตนค่ะ
เห็นไหมล่ะเป็นหนึ่งสุดยอดมากแต่ เอาอย่างนี้เวลาที่เราดูอะไรแบบนี้แล้วเนี่ย
คือถ้าเขาบอกว่าสิบเราอาจจะต้องไปปรับใช้ตามความเหมาะสมที่
หรือใกล้ เคียงใกล้ เคียงหรือว่าบางทีอะแพทก็เข้าใจเรื่องราคาหรือติดอย่างบาง ใกล้ เคียง
อะอย่างว่าโอ้โหอาจารย์เป็นหนึ่งบอกว่าต้องตัวนี้ต้องแบบนี้ซึ่ง บางทีราคามันอาจจะโดดกว่างบที่เราตั้งไว้ อืม อ่
ค่อยๆปรับไซส์ปรับแบบว่าขนาดลงหรืออะไรอย่างเงี้ ย อืม เอา ตามความเหมาะสมแล้วก็อีกสำคัญที่สุดเลยสุดท้ายจะยังไงก็แล้ว
แต่ฮวงจุ้ยอะเราก็บอกว่าโอเคอะไม่ค่อยเชื่อหรอก แต่นิสัยเราอะอันนี้ เชื่อถือได้แน่นอน อ่า
เราก็ต้องปรับตัวเราเองด้วยเหมือนกันถ้าสมมุติวางแล้วมันไม่ได้เสียหายอะไรทำเพื่อความสบายใจ